คุณผู้ชมครับที่สุดแล้วที่ประชุมของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ก็มีความเห็นตรงกันว่าจะเสนอให้หัวหน้าคณะคอสช.
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แก้ไขกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
เพื่อเปิดทางให้ผู้ที่ประสงค์จะจัดตั้งพักการเมืองใหม่
สามารถดำเนินกิจกรรมได้ทันตามกรอบของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้นะครับ
แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกให้กับพักการเมืองอื่นในการที่จะทำกิจกรรมทางการเมืองได้นะครับ

พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

สามารถทำกิจกรรมได้ทันเท่าเทียมกัน

เตรียมตั้งพักทหารรองรับไว้นั้น

เพื่อให้คนรังเกียจรัฐบาลและคอสช. ผมยังไม่เห็นมีทหารไหนจะมาตั้งพรรคการเมืองให้ผมเลยมีเหรอ ถ้าเขาไปตั้งของเขาเองมันก็เป็นส่วนตัวของเขาไม่เกี่ยวกับผมนะ เพราะฉะนั้นคงไม่มีใครไปตั้งพรรคพรรคทหารหรอกมันก็รู้อยู่ว่ามันตั้งมาแล้วมันก็คือปัญหานั่นแหละมันก็ไม่เคยสำเร็จสักทีไปตั้งให้มันเมื่อยทำไมล่ะใช่ป่ะก็ทุกคนพยายามไปสร้างกระแสให้ได้ว่าพรรคทหารพรรคทหารให้คนรังเกียจ ได้ไปดูจุดมุ่งหมาย
สำหรับคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ นี้

โดยจะต้องขออนุญาตคอสชก่อน
ส่วนพักการเมืองเก่า หกสิบเก้า พัก

แต่สามารถตรวจสอบสถานภาพสมาชิก

ส่วนเหตุผลที่ยังไม่สามารถปลดล็อกได้
ก็เพราะยังพบความเคลื่อนไหวที่ไม่เหมาะสมอยู่
นั่นหมายความว่าพักการเมืองทั้งหมด
จะเริ่มดำเนินกิจกรรมทางการเมืองได้
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
แต่ถามว่าถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนหัวหน้าพัก
ต้องการจะร่างกรอบกฎกติกาข้อบังคับของพรรคใหม่
ต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อพักใหม่
ซึ่งจะต้องมีการประชุมใหญ่ทำได้หรือยัง

ไว้ทำได้พร้อมกันกับพรรคการเมืองที่จะจัดตั้งใหม่
ตรงที่เขาจดทะเบียนชื่อพัก
จะได้สตาร์ทเริ่มต้นพร้อมกัน
ซึ่งการตัดสินใจของคอสชที่เลือกใช้มาตรา สี่สิบสี่
เพื่อเปิดโอกาสให้พักที่ตั้งขึ้นใหม่ดำเนินการทางธุรการได้
ทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตจากฝ่ายการเมือง
โดยนายชูศักดิ์สิรินินประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพักเพื่อไทยบอกว่า
ปัญหาทุกอย่างเกิดจากคอสชเอง
สิ่งที่เป็นห่วงคือการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้
จะแก้ไขเรื่องอื่นตามที่บุคคลบางกลุ่มเรียกร้องพ่วงเข้ามาด้วย
เช่นเดียวกับนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เห็นว่าหากใช้กฎหมายพิเศษมาลบล้างสิ่งที่ตัวเองทำ

สิ่งที่ผู้มีอำนาจทำมาทั้งหมดเป็นเรื่องของการปฏิรูประบบ
หรือเป็นเรื่องของผลประโยชน์
ขณะเดียวกันยังมีความเคลื่อนไหวของวิบสนช.
ที่ได้เชิญนายสุเทพเทือกสุบันแก่นำกปปศ.

ผู้ที่ประกาศเตรียมตั้งพักประชาชนปฏิรูป
มาให้ความเห็นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้
หลังทั้งสองคนยื่นข้อเสนอให้สนช.

เพื่อให้รีเซตสมาชิกพักใหม่ทั้งหมด

อดีตสอสอของพักประชาธิปัตย์

ทุกคนในพักทราบดีว่านายสุเทพ

เป็นนายกรัฐมนตรีนานแล้ว
แต่ไม่คิดว่าจะใช้ทุกวิถีทาง